พาไปเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งเขาบอกว่าน่ากินน่าทานแล้วบรรยากาศดีด้วยอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีสวยงามแล้วก็เมนูเขาน่ากินขนาดไหนติดตามพร้อมกันในช่วง ตลอดกิ น ตลอดกิน
นี่ครับให้ดูบยก บรรยากาศ และที่ผมอยากจะพาไปก็คือให้ชบก ชิมบรรยากาศ เพราะมีความสองงอสวยงาม เล่นอยู่คนเดียวสนุกสนานเลยทีเดียวเชียว บรรยากาศ โอ้

และยังมีน้องคอน้องควาย

น้องคอน้องควายระดับชอ

เดี๋ยวมันจะต้องมาถอดรหัสตัวย่อเยอะเลย

เขาบอกว่าที่นี่คือควายนาคาเฟ่

ร้านนี้ฮะร้านควายนาคาเฟ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชุมชนเขาตั้งขึ้น
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลบ่อย่างอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
คุณผู้ชมฮะตรงนี้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอุทัยธานีไปซะแล้ว
แล้วที่สำคัญคุณไปคุณได้จิบกาโฟงกาแฟแลบรรยากาศสวยงาม
และที่ผมบอกในควายที่นี่ระดับแชมเปี้ยนนะตัวเป็นล้านนะครับ
ผมจะบอกให้แต่ละตัวไม่ธรรมดา
แล้วไปที่นี่นอกเหนือจากกาแฟมีเมนูอะไรให้ได้ทานกันบ้าง
หลักเลยพิซซ่า พิซซ่าคุณไปทานแล้วเหรอ น่ากินอยู่นะ ใช่ไหม มีทั้ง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
ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆตลอดข่าวไทยรัฐทีวีเพียงแค่บอกว่าเห็นไปนาคาเฟ่จากรายการ

โมชั่นลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อบิล ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นี่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะ อะไรครับ งั้นลองโทรไป ต้องขอขอขอ ขอบคุณ
สอบถามก็ได้เผื่อใครจะไปอะเนาะศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสี่ห้าเก้าสี่เก้าหกนะครับ เอ้ยนกคืออะไร โอเค โอ้โหนกมากๆเลย น่ากินค่ะ จริงๆเรายอดทำไมเพราะว่า
มันพยางเท่าเดิมเลยค่ะ
เพื่อให้คิดตามจะได้ดูข่าวเราแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเฉย
ยกบรรยากาศมันเท่าเดิมค่ะ
มันไม่ได้ช่วยให้สั้นลงดิฉันงง

คิดจะได้คิดนิดนึงว่าพูดอะไร
คุณต้องคิดคุณต้องคิดเวลาจะพูด